แม่ค้าเมืองคอนป้อนอาหารงู

ให้งูค่อยๆเขมือบงับงับกินฮะ เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้น ก็แล้วแต่ท่านมีเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ ผู้ประเสริ ฐ เอามันกิน แบบมันกัน ได้ที่ กินแล้ว แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวหมู
เอาหมูที่ยังไม่ต้องต้มยำยังไม่ลวกอะหมูดิบๆผูกปลายไม้แล้วให้ไอ้เจ้างูตัวนี้ฮะแล้วงูเหมือนก้มดูนาฬิกา
แต่ว่าอยู่ใกล้ๆร้านค้าของแม่ค้าท่านนี้ แม่ค้าท่านนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราช ค่ะ
เวลาขายข้าวขายปลาขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วไอ้งูตัวนี้เหมือนมาเป็นประจำทุกวัน
แล้วมันทำแบบนี้มันคือไอ้งูมานะงูมาแม่ค้าก็ต้องให้งูมาแม่ค้าต้องให้
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งแล้วนะที่เจอภาพปรากฏการณ์แบบนี้มาทีกินกี่ชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นมันก็ฟินแล้ว
พอมันฟินมันก็กลับป่ากลับบ้านมันไปบ้านมันอยู่ไหนฮะฉันจะไปรู้มันเหรอแล้วแต่มัน
แต่ว่าเวลาเดิมเนี่ยคือช่วงเย็นหลังแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
มันจะมาหาแม่ค้าทุกทีไปทำแบบนี้เป็นปีแล้วอย่างที่อ่านไว้นะฮะ
งูอะไรอะไม่รู้งูอะไรไม่รู้ครับแต่มันไม่เคยฉกมันไม่เคยขู่คุณพี่แม่ค้าท่านนี้เลย
มันมาทำตาแล้วห้อยทำตาหวานๆใส่ เออน้องหมาเอ้ยอย่างนี้เลย ตาอย่างคุณเลยคุณโรสลิน รอพี่ต้น ใช่
ตาอย่างนี้เลยมาทำตาละห้อยจากนั้นมาแม่ค้าก็เลยลองตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ก็เลยลองเอาเนื้อโยนปุ๊บเฮ้ยมันกินพอมันกินแล้วมันมาทุกวันเลยฮะ
มีคนรู้ผู้รู้บอกว่างูตัวนี้คืองูลายสอ งูลายสอเป็นงูที่ไม่มีพิษ
แต่หน้าตามันไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่เวลาเราเจอมันเนี่ยเราไม่ค่อยสบายใจ
แต่แม่ค้าบอกนี่เมตตาสูงมากนะไม่เคยตีมันแล้วเอาเนื้อหมูเนี่ยให้มันกินแบบนี้
นี่คือภาพที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนจริง
อย่าเพิ่งละสายตาฮะขยับต่อไปที่ ชัยนาทมีคุณลุงกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
เจองูไต่ลงมาจากด้านหน้าไต่ลงมาจากนั้นมาลุงลุงด้วยสัญชาตญาณจับแล้ว
จอดก่อนจอดแล้ววิ่งหนีออกมาก่อนฮะเลยแจ้งเจ้าหน้าที่
พอเจ้าหน้าที่มาหาไม่เจอเพราะตัวมันเล็กเหลือเกิน
พอหาไม่เจอคราวนี้แหละเจอไขควงเจอน็อตงัดออกมาทั้งคัน
เจอยังเจองูยังเห็นหลังไวเห็นหางไวอยู่ไหน
เฮ้ยไม่เจอจริงสุดท้ายแล้วต้องใช้ไม้ตาย
ยาฆ่ายุงเอายาฆ่ายุงฉีดตั้งแต่หลังมาหน้า
แล้ววนจากหน้าไปหลังเฮ้ยงูมันทนไม่ไหวมันเลื้อยออกมา
พี่ที่เป็นเจ้าของรถบอกแล้วทำไมพี่ไม่ฉีกแต่แรก ลื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะ
เป็นงูเขียวงูเขียวตัวจิ๋วเดียวฮะงูเขียว
เหตุการณ์นี้ตลาดสดภาษีซุงอำเภอเมืองชัยนาธฮะ
หลายต่อหลายคนบอกว่าถ้ามาแบบนี้เฮ้ยเร็วเกินไป
หันไปดูทะเบียนท้ายได้ไหม ทะเบียนท้ายรถมอเตอร์ไซคันนี้

คุณเห็นแล้วเหรอ ผมเล่ามาตั้งนานผมยังไม่ได้ดูเลย
คุณรสลินคุณตาไวสมศักดิ์ศรีรสลินฟินช่วงต้นเดือนกับกลางเดือน
ของจริงนะฮะนี่ทะเบียนขอไข่ต่อเต่าจอจานนครสวรรค์ตองเก้าสวยเหลือหลายจริงๆนะ